แต่ข่าวนี้เนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะ เป็นคนไทยนะ แล้วก่อเหตุแบบนี้ยังอยู่ที่ชลบุรีเหมือนเดิมเลย ครับ ค่ะ พัทยาเหมือน
เสร็จแล้วปั๊บถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วสนิทโอบกอด โอบกอดไปมาสร้อยเขาหาย จ้า แล้ว
ปลดสร้อยเขา สร้อยเขาหายปลดสร้อยเขาตอนไหนไม่รู้แล้วเอาสร้อยเนี่ยไปขายที่ร้านทองโดนจับได้คาหนังคาเขาเลยจ้า
เห็นใช่ไหมต่างชาตินั้นเป็นชาวรัสเซียสองสามีภรรยานี่แหละค่ะโอ้ยตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้
แล้วคนก่อเหตุ เอ้าลูกศรชี้อยู่เนี่ยนายนะคุณผู้ชมนายวัชรพงษ์พลพันธ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ครับ
โอ้โหก็ผมยาวคือเป็นสาวสองอะค่ะมาก่อเหตุแบบนี้เอาอะไรไปบ้าง
สร้อยคอสองเส้นมูลค่ารวมกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นทองเคนะ
แล้วก็เอาเงินเข้าไปอีก สองพันห้าร้อย บาทด้วยนะ ใช่แล้วนี่ไปจับกลุ่มตัวได้นะดูดูดูสิเนี่ยอันเนี้ย
ซึ่งจับได้ตอนที่นายวัชรพงศ์คนนี้เอาสร้อย
ขายที่ร้านรับซื้อทองแถวพัทยาใต้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ดึกของวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สองสามีภรรยาชาวรัสเซียที่เป็นผู้เสียหายเดินเล่นอยู่ที่ชายหาดจอมเทียนไง

ทักเสร็จแล้วขอถ่ายรูปอ้าวโอบกอดสนิทสนมเลย
ทำเป็นสนิทนะ ทำเป็นสนิทกับนักท่องเที่ยวนะ แหมต้อนรับเขาอย่างดีเงี้ยเหรอฮะ ถูกต้อง ใช่
ตีสนิทบุกประชิดแล้วฉกทองไปค่ะ
มารู้ตัวอีกทีนึงสร้อยหายแล้วเงินหายแล้ว
ก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักเมืองพัทยาสาขาย่อยโค้งดงตานค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่เลยไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอ๋อ
นั่งวินไปใช่ไหมไปขายสร้อยเส้นหนึ่งแล้วก็หนีเข้ากรุงเทพใช่ไหม
หลังจากนั้นค่ะฝั่งผู้ก่อเหตุโทรมานะ
ขายทองอีกเส้นหนึ่งกับเจ้าของร้านร้านเดิม
ตำรวจก็เลยเอารอรอจนผู้ก่อเหตุนั่งแท็กซี่มาจากกรุงเทพ

ถูกต้องแล้วพอมาถึงรอบนี้รวบเลยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนะผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพว่า
ผมทำเป็นครั้งแรกทำเป็นครั้งแรก
เพราะว่าติดพนันออนไลน์จะต้องเอาตังค์ไปใช้หนี้
จะเอาตังค์ไปใช้จ่ายตำรวจก็จัดไปหนึ่งยกค่ะลองดูค่ะ
ทุกวันหรอก พอมีตังก็หยอดก็เล่น มันความทำความเสียหายกับประเทศนะ
เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ย เขามาเที่ยวในประเทศไทย เรามาทำแบบนี้มันก็ทำให้ความเสียหายเกิดกับประเทศไทย
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ใช่พระนะแต่ก็สวดเป็น เข้าใจไหม

สวดเลยสอนเลยนะฮะอย่าไปทำแบบนี้กับนักท่องเที่ยวเขา
ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ประเทศจริงค่ะเหตุการณ์แบบนี้

ไปตีสนิทเขาไปกอดคอเขาฉกทองเขาใช่ไหม

นะคะต้องระวังนักท่องเที่ยวเขาจะกลัวกันหมด
เขาจะแชร์เรื่องราวแบบนี้ออกไปนะคะ